ผู้ชายคนนี้ขับรถไปชนทางเท้า

คือคนสงสัยว่าขับรถชนทางเท้าเนี่ย
เป็นสาเหตุให้ถึงกับเสียชีวิตเลยเหรอ

โมงเช้าตำรวจสพเมืองเลยนะครับ
ได้รับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตอยู่บนรถเก๋งเนี่ยนะฮะ
คือไปตรวจสอบนะครับที่เกิดเหตุริมถนนวิสุทธิเทพ

ล้อหน้าซ้ายโอเคล่ะยาง แตกนะครับอ่า ค่ะ
พบคนขับสวมเสื้อยืดสีแดง
กางเกงวอร์มสีดำนอนเสียชีวิต
คือฟุ๊บเนี่ยมาที่เบาะคนนั่ง
ทราบชื่อคือนายนัสกรเสิร์ชศรีนะครับ

มาส่งชนะสูตรพลิกศพที่โรงพยาบาลเลย

ดาบตำรวจทรงยศเดชสูงเนินนะครับสายตรวจจราจรสพเมืองเลยนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าพอได้รับแจ้งเหตุนะก็รีบมาตรวจสอบตอนมาถึงเนี่ยคุณผู้ชมเครื่องยังสตาร์ทอยู่เลยแล้วคนขับก็ฟุบไปอย่างที่เห็นเปิดกระจกลงมานิดนึงนะแล้วล็อกประตูรถ
พยายามตะโกนปลุกให้ตื่นนะครับแต่ไม่ตื่น
แจ้งกู้ชีพให้มาร่วมตรวจสอบนะครับ

ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ตรงจุดเกิดเหตุ
เล่าแบบนี้บอกว่าหกโมงเช้าได้
เห็นรถคันเกิดเหตุเนี่ยขับขึ้นไปแล้ว

ตอนนั้นก็มีคนเดินไปดูแล้วก็เคาะกระจกเรียกนะ
แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะเข้าใจว่าสงสัย

กระทั่งมาทราบภายหลังว่าคนขับเสียชีวิตครับ

มีรถชนฟุตบาทแล้วยางแตกแล้วขึ้นมา

แล้วคราวนี้พอเกิดเหตุขึ้นแล้วลุง

จะออกไปซื้อของตลาด ไปตลาด แล้ว แล้วได้ได้สังเกตไหมว่า

ไปดูเลยหรือว่าไงครับ มีคนเดินไปดูอยู่เขาไปเคาะกระจกเรียกแต่ว่ารถน่ะมันเปิดไฟ ติดเครื่องเปิดแอร์เปิดไฟ
แล้วไฟใหญ่ก็เปิดแล้วไฟใหญ่ก็ดับ
รถจะติดเครื่องอยู่รถจะติดเครื่องอยู่เนอะ
ติดเครื่องอยู่ตลอดจนกระทั่งตำรวจมา

ครับผมเพราะว่าปีนขึ้นมาแล้วก็ติดเครื่อง
ก็ยังเป็นที่กังขานะคะว่าเหตุการณ์เท่านี้ทำให้เขาเสียชีวิตได้เลยหรือไม่